คุณผู้ชมคะตามต่อเรื่องนี้เพราะดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้จบง่ายๆเดี่ยวสิบสามของคุณโน้ตอุดมแต้พานิชนะคะ
แล้วมันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเอ๊ะคุณโน้ตพูดแบบเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองด้วยอะไรด้วย
ก็มีสองเสียงที่ไปโต้กันในโลกโซเชียลแต่สำคัญเลยก็คือคุณศรีสุวรรณจันยาที่บอกว่าจะเอาผิดคุณโน้ตอุดมครับ
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวย้อนย้อนกลับไปฟังเสียงก่อนนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้คุณศรีสุวรรณไม่จบติดแฮชแท็กโพสต์อะไรต่ออีกนะคะ กฎของข้าราชการนะเนาะก็ต้องมีตรวจนู่นนี่นั่นน่ารำคาญหน่อยหงุดหงิดหน่อยวันนี้รถติดเยอะหน่อยมีม็อบ นะฮะ ไล่คนที่เราอยากจะไล่เขานะฮะ ก็คือก็ ก็ก็ให้อภัยเข้าไปนะครับถือว่าเขาทำงานแทนเรานะครับ
ที่ให้ดูท่อนนี้นะคะ
ก็เพราะว่ามันคือท่อนที่คุณศรีสุวรรณจัญญาติดใจ

แต่ประเด็นผู้ที่พูดถึงกลุ่มผู้ชุมนุม

แล้วก็เมื่อวานนี้ที่เล่าไปว่า

เขามีโพสต์เอาไว้ว่ากูสะดวกแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ก็นึกว่ามันจะจบแค่ตรงนั้น
แต่กลายเป็นว่าวันนี้คุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคม องค์การ พิทักษ์ รัฐธรรมนูญไทย ผมรู้สึกว่ามันหมดยุคแล้วยุคนี้มันต้องเป็นเนื้อแท้
โพสต์เพิ่ม แฮชแท็กกูก็สะดวกจะร้องเรียนแบบนี้
จัดการกับคนที่หากินกับการบิดเบือนและบูลลี่คนอื่น
ก็เลยก็เลยอย่างที่บอกแหละ มันก็เลยเอ๊ะยังไม่จบหรอหรือยังไง ครับ
ทีมข่าวของเราก็คุยกับคุณศรีสุวรรณจัญญานะคะ
คุณศรีสุวรรณบอกว่าที่วันนี้โพสต์เพิ่มก็เพราะว่าอยากจะเตือนคุณโน้ตอุดม
ก็เห็นคุณโน๊ตโพสต์เอาไว้ว่ากู้สะดวกแบบนี้
ตัวเองก็เลยโพสต์บ้างว่ากูก็สะดวกที่จะร้องเรียนแบบนี้
เพื่อยืนยันว่าจะเอาเรื่องจริง
จะนำหลักฐานไปร้องเรียนต่อปอทวันอังคารนี้ค่ะ
เพราะมอง ว่าทอล์ก โชว์เดี่ยว สิบสาม ของคุณโน้ตอุดมแต้ พานิช ถ้อยคำที่ไป สนับสนุนส่งเสริม
อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของการหยอกเยาว์กันธรรมดา
แต่อาจจะ เป็นเรื่อง ของการ ใส่ร้าย ป้ายสีโดยที่ม็อบต่างๆ ที่ผ่านมา
ประเด็นที่ติดใจที่สุดก็ประเด็นเรื่องของการสนับสนุนกลุ่มผู้ชุมนุมนั่นแหละ
เมื่อคุณโน๊ตใช้คำว่ากูผมก็เลยใช้คำว่ากูบ้าง
ครับกูในที่นี้ก็คือก็จะทำแบบนี้เหมือนกันก็คือผมเป็นนักร้องนักฟ้อง
ผมก็จะทำในในแบบที่ผมถนัดคุณอาจจะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอย่างไร
เพื่อที่จะให้คุณโน๊ตเนี่ยได้ได้เตือนสตินะครับว่า หลังจากนี้คุณโน๊ตอาจจะไปพูด
อาจจะไปทอล์กโชว์ในสถาบันการศึกษาหรือในเวทีต่างๆที่เขาเชิญคุณโน๊ตไป
วันนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณอนุชานาคาสัยก็บอกว่า
คือถ้าเป็นคำวิจารณ์ที่ตรงไปตรงมามันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก
ส่วนกรณีคุณโน๊ตอุดมที่พูดในเดี่ยวสิบสามเนี่ยก็ความเห็นส่วนตัวนะ
ท่านก็บอกว่าความเห็นส่วนตัวก็บางส่วนมันก็ อาจจะไม่เหมาะ สมหรือ เปล่า ประมาณอะไรเงี้ยแล้วพอทำไม่ได้ก็ไปแอบ ลบ
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีหรืออะไรเนี่ยตัวเองไม่ทราบ
เพราะว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่านายกรัฐมนตรีได้ดูหรือยัง

ทีนี้ค่ะทางสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
ก็มีการหยิบยกรัฐธรรมนูลขึ้นมาเลย โอ้โห
รัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สามสิบสี่ วรรคหนึ่ง
บุคคลย่อมมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณา

ดังนั้นจะไปจำกัดเสรีภาพนี้มันทำไม่ได้

แล้วก็แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่ากรณีคุณโน้ตอุดมเนี่ย
มันคือการแสดงความเห็นถ่ายทอดความรู้สึก
พากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล
ซึ่งทำได้นะมันไม่ใช่การให้ข้อมูลเป็นเท็จ
มันไม่ใช่การกล่าวหาหรือใส่ร้าย

เป็นการวิจารณ์บนพื้นฐานสิทธิเสรีภาพของบุคคลอย่างนี้ค่ะครับ
ทางสมาคมธนายความแห่งประเทศไทยเขาก็เลยมองว่า
ควรปล่อยให้มีการวิจารณ์
ควรปล่อยให้มีการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล
เพราะนี่คือระบอบประชาธิปไตยนะคะ
อันนี้คือมิ้วสรุปนะเพราะว่าโพสต์ยาวเหมือนกันนะคะ
อะไรงี้คุณศรีสุวรรณยังต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่อีกไหมครับในอังคารหน้า

เพราะว่าสมาคมธนายความเพิ่งมาเมื่อตอนเย็นนี้เอง